ผู้ชายคนนี้อายุ ยี่สิบเก้า ปีอาสาที่จะขับเรือพลาสติกติดเครื่องยนต์เนี่ย

เรือเนี่ยล่มจมน้ำลึกลงไปหกเมตร
ผู้โดยสารสองคนที่ไปด้วยเนี่ยว่ายน้ำรอดปลอดภัยแต่ว่าตัวเขาได้จมน้ำเสียชีวิต
ปีแม่ของนายวิชาธานนาคชายะอายุ ยี่สิบเก้า ปี
เห็นศพของลูกชายขึ้นมาจากน้ำร้องไห้แทบขาดใจค่ะ

แม่รอลูกทั้งคืนไม่คิดว่าเช้ามาลูกจะมาด่วนจากไป

ญาติต้องคอยประคองเพื่อไม่ให้ล้มหงายหลังนะครับ

อยู่ในตำบลปลวกแดงที่จังหวัดระยองนะคะ
เมื่อตอนเก้าโมงยี่สิบของวันนี้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนกลางดึกเมื่อคืนนี้ค่ะ
นายวิชาธานเขาขับเรือพลาสติกสีฟ้าพื้นขาว
ติดเครื่องยนต์ขนาดเล็กแล้วก็มีหางยาวออกไปหาปลา
ขากลับเนี่ยค่ะเรือลำนี้ขากลับพลาด
เรือเนี่ยล่มทำให้ผู้โดยสารอีกสองคนที่ไปด้วย
ก็จมน้ำแต่ว่าเขาว่ายน้ำขึ้นมาได้ทันนะคะ
นายวิชาธานเขาจมน้ำลงไปในคลองเก่า

ซึ่งอยู่ห่างจากจุดที่เรือร่มไปแปดสิบเมตร
ช่วงแรกชุดประดาน้ำค้นหากันตั้งนาน

จนมาเจอร่างติดอยู่ในก่อย่าใต้น้ำเมื่อเช้านี้เองค่ะ
นายสำเริงกิจพจนีอายุห้าสิบเอ็ดปี
ในผู้โดยสารที่ไปด้วยเขาบอกว่า

มีนายวิชาธานแล้วก็มีผู้ชายอีกคน
อายุสิบห้าปีนั่งไปด้วยกันออกไปหาปลา
นายวิชาธานเนี่ยอาสาเป็นคนขับเป็นครั้งแรก
ขากลับเลี้ยวเรืออย่างเร็วอะค่ะ
ทีนี้เรือเอียงและค่อยจมลงไป
ตอนนั้นตัวเขากับเด็กหนุ่มอายุสิบห้าปี

ตอนนั้นเนี่ยนะคะนายวิชาธานก็ไหว้ตามมาแหละ

ม้วนหางแล้วจะกลับบ้าน
จังหวะทางมันสามแพ่งเขาไม่เคยขับเรือ

แล้วก็แบบเรือมันจะไปอย่างนี้
เรือมันเรือมันพลิกหรือไงฮะ
เขาหักเขาหักเร็วอะ
หักท้ายเรือปุ๊บเรือก็ค่อยจมไปเรื่อย
แล้วก็ต่างคนต่างไหว้ขึ้นฝั่งกัน
ต่างคนต่างไหว้แต่เราเราเราช่วยอะไรครับเนี่ย

ตำรวจนะคะตอนนี้ตำรวจสภ.ปลวกแดง
ก็ให้กู้ภัยนำร่างของนายวิชาธาน
ไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลปลวกแดง
แล้วก็ให้ญาติมารับศพไปบำเพ็ญกุศล
ตามประเพณีต่อไปนะคะ